แต่ว่าคดีสะเทือนขวัญที่ในบอลคนเป็นพ่อเนี่ยทำร้ายลูกนิกลูกชายตัวเอง
จนเสียชีวิตแล้วเอาร่างของน้องนิกเนี่ยไปทิ้งลงน้ำ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ชักไม่แน่ใจว่า
แต่ว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตำรวจภูทรคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำตัวในบอลคนก่อเหตุอายุ สามสิบสาม ปี
ที่ฆ่าน้องนิกลูกชายตัวเองวัยหกขวบแล้วเอาศพไปทิ้งอำพรางลงแม่น้ำปิงเนี่ย
พาบอลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในห้องเช่าครับ
แต่ว่าเขาไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพนะ
หลังทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวบอลกลับโรงพักทันทีเลย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดครับ
ทีมข่าวเราไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดที่ในบอลคนก่อเหตุ
เลี้ยวออกจากซอยเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอลน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มา
ข้างหน้าบอลก็คือน้องนิกนั่นเอง น้องนิกเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าแต่ตอนนั้นคือไม่หายใจแล้วนะ แล้วก็ทำเหมือนกับว่าอ๋อเหมือนพ่อลูกขี่กันมา ฮะ ใช่
ซ้อนกันมาแต่ไม่ใช่ครับนั่นคือในบอลกำลังจะเอาน้องนิกใช่ค่ะ
ไปทิ้งในแม่น้ำปิงฮะ คือน้องนิกเพิ่งเสียชีวิตไง
แล้วทีนี้เขาไม่ได้ห่อแบบเป็นห่อศพนะเพราะว่ากลัวคนจะผิดสังเกต
แค่ เอาเหมือนกับผ้าแบบคลุมตัวคลุมไหล่ลูกแล้วก็พาขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ฮะ
แล้วตอนไปทิ้งก็ไม่มีผ้าห่อนะคะ
ปีกแล้วก็เอาทิ้งลงเลยคือทำเหมือนกับลูกไม่ใช่คนเลยอะ
และนี่ก็คือจุดที่ไปเจอร่างของน้องนิกฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศค่ะที่วัดพรมประดิษฐ์ที่กำแพงเพชรหน่อย
ญาติเนี่ยเขาก็ช่วยกันเตรียมงานศพนะคะ
ย่าของน้องนิกเนี่ยคุณย่าทองหยิบมาบอกว่า
ลูกชายจริงเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูดอะไรนะ
แล้วที่ผ่านมาก็รู้แหละ
ว่าลูกชายจะทำร้ายภรรยาจะทำร้ายหลาน
ไม่คิดไงว่าจะเป็นเหตุรุนแรงจนถึงหลานเสียชีวิตแบบนี้

ลูกชายก็บอกว่าก็ที่ตีอะตีนิกเพราะว่าลูกดื้อลูกสน
ลูกชอบทำลายข้าวของคนอื่นเสียหาย
ย่าบอกนะว่าลูกชายมีปัญหากับภรรยา
ภรรยาหนีไปหลายครั้งแล้ว
แต่ลูกชายก็ยังไปตามตามให้ภรรยากลับมามาอยู่ด้วยกัน
ทีนี้มันมีคนตั้งข้อสังเกตด้วยค่ะ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วน้องนิกเนี่ยใช่ลูกจริงของในบอลหรือเปล่า
ทำไมถึงทำร้ายลูกขนาดนี้
เพราะว่าเราก็รู้ข่าวมาว่านายบอลมีลูกสามคน
ขวบแล้วก็หกขวบเป็นน้องนิกแล้วก็ห้าขวบเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ตอนถามย่านะก็คือแม่ของนายบอลนี่แหละ

แต่จากการที่สังเกตนะย่าก็บอกว่า
ตัวบอลลูกชายไม่เคยพูดถึงนิก
แล้วก็ไม่ได้ส่งเสียให้เรียนมันก็แปลกนะ
มันไม่เหมือนกับคนเป็นพ่อลูกกันมันผิดวิสัยไปหรือเปล่า
เมียเขาก็บอกว่าชอบตีลูก
แต่เขาบอกว่าทำผิดเด็กทำผิด
แม่แม่โกรธลูกไหมที่ทำทำหลานถึงขนาดนี้
มันต้องมีจิตสำนึกบ้างเนอะมันต้องมีความผูกพันบ้างนะ
ใช่หรือไม่ใช่ก็อยู่กันมาตั้งหกปีเนอะหกขวบอะ
นี่ไงขนาดคนเป็นแม่แท้ของในบอลน่ะ
ยังบอกว่ามันต้องมีความรักกันบ้างนะ
ส่วนเพื่อนร่วมงานของแม่น้องนิกคือคุณผู้ชมฮะ
บอลกับภรรยาเขาแยกทางกัน
ทีนี้เนี่ยถามว่าใครช่วยดูแลน้องนิก
นางสาวกิติยาครับคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของแม่น้องนิก
และเป็นคนมาแจ้งความเด็กหายนั่นแหละบอกว่าระยะหลังเนี่ยนะ
เห็นบอลเอาแต่ดื่มเหล้าเก็บตัวเงียบ
หลังจากภรรยาหนีไปเธอนั่นแหละเป็นคนดูแลหาข้าวหาน้ำให้น้องนิก
จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบแปดกันยา
เธอไม่เห็นน้องนิกไม่รู้ไปไหนเลยถามบอลดู
ก็บอกอ๋อน้องนอนอยู่ในบ้านแต่พอตกเย็นครับ
คุณกิติยาก็จะเอาอาหารไปส่งให้น้องไนท์คือลูกชายอีกคนของนายบอล
ปรากฏว่าน้องไนท์บอกว่า พ่อเนี่ยซ้อมพี่นิก จับพี่นิกทุ่มลงกับพื้นครับ อืม
นี่คำบอกเล่าของน้องไนท์นะ แล้วก็น้องไนท์เนี่ยพาคุณกิติยาไปดูรอยเลือดบนที่นอนแล้วก็หมอน อ้อ
คุณกิติยาก็เลยไปแจ้งความครับ
พนักงานสอบสวนทำการคุมขังในบอลที่สพคองขลุงอีกหนึ่งคืน
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ก่อนจะนำตัวส่งสารฝากขังในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับ